คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองร่วมกับกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กเขาบอกว่านำกำลังทหารไป
แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะนะฮะไปปิดผับแห่งหนึ่งแถวเจริญราชนะฮะ
พอไปถึงนะฮะพบยาเสพติดเกลื่อนพื้นเลยครับ
บุกเข้าไปปุ๊บนะฮะเปิดไฟสว่างปั๊บเลย
ไปเจออะไรนี่ซองพลาสติกใส่อะไรมีไอซ์มียาอียาเค

ส่วนยาปริมาณเนี่ยไม่มากนะนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของธนบัตรทิ้งไว้เหมือนกัน
คือเหมือนเป็นการซื้อขายในพื้นที่นี้มันก็มีทั้งเงินตกอยู่มีทั้งยาตกอยู่

คือทุกคนไม่มีใครถือทิ้งหมดเลยนะครับ

นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตอนนั้นเนี่ยแปดร้อยกว่าคนแหม่กำลังได้ที่
ดื่มกินเต้นกันเต็มที่เลยสนุกเลยทีเดียว
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปแสดงตัวนักท่องเที่ยวกว่าสี่ร้อยคนวิ่งหนีครับ
ออกจากผับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังวิ่งออกไปหมด
บางคนปีนกำแพงออกก็มีแล้วก็ฝ่าออกไปได้
หลบหนีออกไปประมาณสี่ร้อยคนจากทั้งหมดประมาณแปดร้อยคน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเหตุการณ์เปิดไฟปุ๊บ
อีกสี่ร้อยคนยังอยู่ก็เลยพยายามอธิบายว่า
การขอเข้ามาตรวจค้นเป็นเพราะอะไร
ให้คนที่อยู่เข้าใจว่าเป็นปฏิบัติการในการตรวจค้น

แล้วก็แยกชายฝั่งหนึ่งหญิงฝั่งหนึ่ง

เบื้องต้นพบนักเที่ยวฉี่ม่วงถึงหนึ่งร้อยสิบสี่คนครับ
เป็นผู้ชายสี่สิบแปดคนผู้หญิงสามสิบหกคน
คนเจ็ดสิบแปด คนผู้ชายเจ็ดสิบแปดคนผู้หญิงสามสิบหกคน
และเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็มีเข้าไปใช้บริการ สอง คน
จำนวนนี้อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหนึ่งคน
และจากการตรวจสอบใบอนุญาตผับนี้
ไม่มีการขออนุญาตในการตั้งสถานบริการอย่างถูกต้องด้วย

แล้วก็เตรียมเสนอให้ผู้ว่าเนี่ยนะฮะผู้ว่ากรทมเนี่ยนะฮะ
ใช้อำนาจคำสั่งตามคำสั่งคอสช.
ปิดห้าปีนะครับยาวไปนะฮะ
ส่วนคนที่ฉี่ม่วงก็ต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไป
ถือเป็นการตรวจค้นปิดค้นครั้งใหญ่เลย ครั้งใหญ่เลยนะ
ในกลางกรุงเนี่ยนะฮะเจริญราชนะครับ ค่ะ